สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนจริง
เพราะว่าวันนี้คณะกรรมการวัตถุอันตราย เขาประชุมกันอีกรอบหนึ่ง
หลังจากรอบที่แล้ววันที่ยี่สิบสองตุลา ลงมติกันท่วมท้นเลยครับ
คนในกรรมการชุดเก่า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เรียกว่ามีอยู่สองสามคนเท่านั้นที่ไม่เห็นด้วย
นอกนั้นให้เห็นด้วยว่าให้แบน สามสารที่เรียกกันว่าสามสารพิษ
อีกไม่กี่วันนี่แหละครับแต่ว่าพอจะถึงไม่กี่วัน
ปรากฏว่าจะต้องมีการประชุมกรรมการวัตถุอันตรายชุดใหม่
ชุดใหม่เปลี่ยนโครงสร้างนิดหน่อย ส่วนใหญ่
ก็หน้าเดิมนั่นแหละ แต่ว่าชุดใหม่คนเป็นประธานคือรัฐ
ฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคุณสุริยะฉะนั้นวันนี้
บทบาทของคุณสุริยะที่เป็นประธานสำคัญมากหนังสือพิมพ์เขาก็
เขาก็พาดหัวจับประเด็นไปที่คุณสุริยะเช่นวัดใจสุริยะแบนสามสารพิษ
คุมคณะกรรมการวัตถุอันตรายวันนี้บางฉบับก็บอกว่าสุริยะแทงกั๊ก
เพราะ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับสามกระทรวงสามรัฐมนตรีเลยครับ
กระทรวงสาธารณสุข คุณอนุทินเขายืนยัน ว่ายังไงเขาสนับสนุน
ให้แบนทันทีหนึ่งธันวานี้ยืดออกไปไม่ได้แล้ว
อะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกระทบสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขต้องเห็นความสำคัญ
แล้วตั้งข้อสังเกตว่า ก็คราวที่แล้วเนี่ยลงมติกันท่วมท้น
คราวใหม่ถ้าจะเปลี่ยนมติก็ต้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กระทรวงที่สองที่เกี่ยวข้องคือกระทรวงเกษตร
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือกรมวิชาการเกษตร
ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีมนัญญาไทยเศรษฐ์

แต่รัฐมนตรีมนัญญาเห็นท่าว่าจะเอาไม่อยู่
เพราะมีข้อมูลจากกรมวิชาการเกษตร
อาจจะมีรายงานวันนี้รายงานเข้าไปเสนอข้อมูลวันนี้
อาจจะให้ยืดเวลาออกไปอีกหกเดือนอย่างที่ว่า
กระทรวงอุตสาหกรรมโดยรัฐมนตรีสุริยะ
รัฐมนตรีสุริยะท่านก็บอกว่า
ขึ้นอยู่กับข้อมูลสำคัญของ กรมวิชาการเกษตร
ในขณะเดียวกันคนที่มาเรียกร้องมีสองกลุ่ม
กลุ่มหนึ่งเรียกร้องให้ยืดเวลาออกไปอีก
กลุ่มหนึ่งไปเรียกร้องให้ยืนยันตามมติเดิม
ฉะนั้นตอนนี้ตอนนี้ก็เผชิญหน้ากันสองกลุ่มนี้

สิ่งหนึ่งที่เป็นเหตุผลของคนที่ต้องการให้ยืดเวลา
นอกจากว่าหนึ่งเวลากระชั้นชิด การกำจัด
การส่งออกสารออกไปต่างประเทศอาจจะไม่เรียบร้อย
อาจจะมีเหตุผลว่าให้เวลาเกษตรกรปรับตัวหน่อย
เพราะมีฉะนั้นแล้วก็จะเกิดความเสียหายมากมายมหาศาล

เขาเรียกร้องว่าทั้งกระทรวงสาธารณสุขทั้งนักวิจัยทั้งหมอ

ช่วยเอาเหตุผล ว่ากระทบต่อ
สุขภาพยังไงงานวิจัยเนี่ยเอามาให้ดูหน่อยว่ามันกระทบ
ต่อสุขภาพจริงไหมมโนขึ้นมาเองหรือเปล่าทำไมอยู่กันมาตั้ง
นานอยู่กันมาได้แล้วทำไมตอนนี้จึงบอกว่ากระทบต่อสุขภาพ
โน้นอย่างนี้เขาไม่เชื่อข้อมูลฉะนั้นเรื่องนี้จะต้อง
คุยกับคนสำคัญคนหนึ่งที่เขา ต่อสู้เรียกร้องเรื่องนี้มา
ยาวนานผู้อำนวยการมูลนิธิชีววิถี คุณวิทูลเลี่ยนจำรูนอยู่
ในสายกับผมตอนนี้สวัสดีครับคุณวิทูลครับ ครับ เขา สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับ
แคลงใจว่าข้อมูลที่ว่ากระทบต่อสุขภาพเนี่ย คุณวิทูลบรรดา
คุณหมอทั้งหลายเนี่ย ไปเอามาจากไหน เขาแคลง ใจ โอ้ ครับผมข้อมูลชัด
เจนมากเลยนะครับอาจารย์สุภาพครับทั้งข้อมูลที่มาจากต่าง
ประเทศนะครับและข้อมูลที่เกิดขึ้นจากสถาบันวิจัย ในประเทศ
ไทยนะครับสถาบันวิจัยชั้นนำในประเทศไทยมีข้อมูลครบถ้วน
เลยครับครับผมผมขอไล่ไปทีละสารได้ไหมครับมันมีทั้งหมดสามสาร
นะครับสารแรกสุดก็คือยาฆ่าแมลงที่ชื่อว่าคลอไพรีฟอสนะครับ
สารนี้เนี่ยมีรายงานวิจัยนะครับใน ทั่วโลกเลยนะครับ
ล่าสุดเนี่ยเอฟซ่านะครับก็คือสถาบันวิจัยเรื่องว่าด้วยเรื่องความ
ก่อให้เกิดพัฒนาการทางสมองของเด็กล่าช้านะครับมีพิษต่อสมองฮะ
แล้วก็มีผลตั้งแต่เด็กตั้งแต่ทารกนะครับไปจนถึงเมื่อเด็กโตขึ้นด้วยนะครับทั้งทั้งที่รับ
ในระหว่างที่แม่ตั้งคันนะครับหรือระหว่างที่เด็กเนี่ยยังเป็นเล็กอยู่นะครับ
แต่ว่าในมกราที่จะถึงนี้ครับเขาจะแบนทั้งหมดเลยนะครับ
ไม่นับประเทศอื่นนะครับซึ่งแบนไปแล้ว

ครับ ครับผมทีนี้ตัวที่สองนะครับ
ที่เป็นประเด็นที่เกษตรกรเนี่ยมาชุมนุมนะครับ
ก็คือชาวบ้านที่ว่ายาค่าย่านะครับ
คือสารเคมีกำจัดวัชพืช
ตัวแรกนี่คือพาราคอตนะครับ
ตัวนี้เนี่ยชาวบ้านรู้จักกันในชื่อการค้าว่ากรัมมกโซนนะครับ
ตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดนะครับ
ห้าสิบแปด ประเทศทั่วโลกแบนไปแล้วนะครับ
รวมทั้งประเทศที่เป็นต้นกำเนิดอย่างอังกฤษนะครับ
ประเทศที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เดิมนะครับ
ก็คือสวิสเตอร์แลนด์ก็แบนแล้วนะครับ
แล้วก็ประเทศจีนนะครับ
แบนสูตรส่วนใหญ่ไปทั้งหมดแล้ว
และหนึ่งมกราเนี่ยเขาจะแบนทุกสูตรเลยนะครับ

ตัวนี้เนี่ยมันมีผลสองอย่างครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราเลยเห็นนะครับเกษตรกรที่ฉีด
แล้วเกิดอุบัติเหตุรถไปรถไปที่หลัง
แล้วก็ซึมเข้าทางทวารนะครับหรืออวัยวะเพศเนี่ยเป็นช่องเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าถึงแก่ชีวิตเลยนะครับ
มีสถิติคนตายในประเทศไทยปีละประมาณ สี่ร้อยถึง
ห้าร้อยคนครับ เฉพาะพาราควอต อันนี้พาราควอต

พาราควอตเนี่ยมันอันตรายอีกอย่างหนึ่ง
คือมันทำให้เกิดพากินสันในระยะยาว
นะครับ งานวิจัยทั่วโลกนะครับ
เขารวบรวมงานวิจัยหนึ่งร้อยสี่ชิ้น
ยืนยันชัดเจนนะครับว่าทำให้เกิดปากินสันนะครับ
ฉะนั้นเราเลยเห็นทั่วโลกตอนนี้นะครับแบน

ซึ่งชาวไร่อ้อยของเขาเนี่ยถือว่าเป็นชาวไร่อ้อยที่มีพื้นที่มากที่สุดในโลกนะครับ

เนี่ยหนึ่งมกรานี้นะครับกระทรวงสาธารณสุขของเขานะครับคือแอนวิซ่าเนี่ย
เสนอให้มีการยกเลิกในหนึ่งมกรานี้

พารากอตงานวิจัยในเมืองไทย
ของสถาบันวิจัยของมหาลัยมหิดลนะครับ
พบว่าเด็กแรกเกิดนะครับที่เกิดมาไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ประมาณ ห้าสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเนี่ย
มีปรากฏตกค้างอยู่ในขี้เทานะครับของเด็กแรกเกิด
แสดงว่าตอนนี้มันเข้าไปอยู่ใน ในคันมาดาเรียบร้อยแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้น่ากลัวมาก ทีนี้ก็ ถามว่ามันเข้ามาได้ยังไงนะ
ปรากฏว่ามีงานวิจัยของคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาลัย
โดยภาควิชาชีววิทยานะครับ อาจารย์หลายท่านนะครับ ห้าถึงเจ็ด ท่านเนี่ย
ร่วมกันทำวิจัยปรากฏว่าไปดูในสิ่งแวดล้อมนะครับ
มันตกค้างอยู่ในในในปูนานะครับในหอยกาบน้ำจืด ในปลากระมังนะครับ
แล้วก็ในในในในหอยด้วยนะครับ แล้วก็ในในปูนะครับแล้วก็ในปลานะครับ
คือครบถ้วนเลยแล้วก็กบครับกบหนองกบหนองอยู่ในที่นา
ปรากฏว่าเกินมาตรฐานทุกตัวอย่างเลยนะครับเกินมาตรฐาน
ก็คือมันมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมทีนี้คนไม่เชื่อกันนะครับ
ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ
โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยไปเอาผักในตลาดมาตรวจว่า
ไอ้พารากอตซึ่งเป็นยาฆ่าย่าเนี่ยมันเข้ามาสู่ร่างกายได้ยังไง
ปรากฏว่าเอาผักไปตรวจคุณสุภาพครับท่านผู้ชมครับ
ปรากฏว่า ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับของไอตัวอย่างผักผลไม้ที่ไปตรวจเนี่ย
เจอปรากฏตกค้างอยู่ในผักผลไม้นะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้มันอยู่ในสิ่งแวดล้อมอืม อืม
มันเข้ามาสู่ชีวิตเราแล้วนะครับและตัวสุดท้ายก็คือไอตัวไกลโฟเซตนะครับ
เป็นยาค่าย่าอีกตัวหนึ่งนะครับ
นี้ก็ใช้กันมากครับในพืชหลายชนิด ปรากฏว่าไกลโฟเซตเนี่ย
ตั้งแต่สามปีที่แล้วนะครับ สถาบันวิจัยมะเร็งนานาชาติ ซึ่งเป็นสถาบันภายใต้
องค์การอนามัยโลกนะครับ ประกาศให้เป็นสารที่น่าจะก่อมะเร็งนะครับ
และตอนนี้เนี่ยเมื่อมีการพบข้อมูลนี้นะครับ
มีประชาชนในสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน คนนะครับ
กำลังมากขึ้นเรื่อยนะครับตอนนี้ไปฟ้องศาล
แล้วก็สารในอเมริกันตัดสินไปแล้วนะครับสามคดี
ปรากฏว่าบริษัทนี้ต้องจ่ายค่าเสียหายนะครับตอนนี้
หลังจากที่ลด ลดค่าใช้จ่าย ชดเชยนะครับลงเนี่ย
ปรากฏว่าต่อรายนะครับผู้ป่วยแต่ละรายเนี่ยได้รับเงินชดใช้เนี่ยราว สองพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับต่อราย
ไม่รวมกับที่บริษัทต้องจ่ายค่าเขาเรียกว่า ชดเชยต่อรัฐนะครับที่ปิดบังข้อมูลเรื่องนี้
นะครับอันนี้มันชัดเจนมากเลยครับครับผม
เอาล่ะคุณจำรูนข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ได้ส่งให้ คนที่เกี่ยวข้อง
อยู่ในมือของกรมวิชาการเกษตรอยู่ในมือของคณะกรรมการวัตถุอันตราย
ชุดเก่าชุดใหม่เนี่ยมีหมดใช่ไหมครับ

ข้อมูลนี้มาอยู่ในคำการทุกชุดเลยครับ
รวมทั้งกรรมธิการของสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะครับ
ครับเคยเอาข้อมูลเหล่านี้ไปอธิบาย โดยวาจาให้เขาฟังกันไหมครับ
มีการเสนอข้อมูลเหล่านี้ครับทั้งโดยวาจาทั้งโดยเอกสารหลายรอบนะครับ
แล้วก็กรรมการวัตถุอันตรายก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็ ก็คือไม่ฟังนะครับ
ก็คือเห็นว่าข้อมูลนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อถือนะครับโดย
โดยคำอธิบายที่อาจจะฟังไม่ค่อยดักไม่ค่อยได้นักนะครับ
แต่ว่าล่าสุดก็คือว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลานะครับ
กรรมการชุดนี้เนี่ยก็ได้ทบทวนนะครับเรื่องนี้กันใหม่นะครับแล้วก็
กระทรวงสาธารณสุขก็ยืนยันเรื่องนี้ในสุดก็เลยมีมติให้มีการยกเลิกนะครับ
ครับครับเอาล่ะฉะนั้นวันนี้วันนี้คุณจำรูนก็ต้องปักหลัก
คอยรอลุ้น คณะกรรมการวัตถุอันตรายชุดใหม่ ว่าจะเลื่อน หรือจะยืนยันตามมติเดิมนะฮะ
ขอบคุณนะคุณจรูนครับ ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับคุณวิทูล เลื่อนจำรูนครับ
ฉะนั้นบ่ายวันนี้ ต้องรอฟังว่าคณะกรรมการวัตถุอันตรายจะว่ายังไง
เป็นเรื่องร้อนอีกหนึ่งเรื่องที่ความเห็นเผชิญหน้ากันอยู่ตอนนี้ครับ

พาดหัวของสื่อบางส่วนยังพาดไว้แบบนี้อยู่เลยนะฮะว่าเป็นศึกแบนสามสารเคมีนะฮะ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ